คุณผู้ชมฮะได้เวลาในการยิ้มสุดวันหยุดแล้วสิเรา
อ้าว ทำไมไม่สุดล่ะครับคุณฮะ

ถ้าคุณไม่สุดแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอพี่คนหนึ่งที่จะพาคุณให้ยิ้มได้สุดเลย

สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบอกคำเดียวว่า ครับ อันนั้นหัวเราะเลยล่ะฮะ นั่นหัวเราะนะครับ แล้วบอกอะไรอีกไหมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ ใบ เลขเหรอ อาจ จะมีบ้างนะครับ เมื่อคืนนอนฝันดี ฝนตกด้วย เวลานี้ฝนยังตกอยู่นะ วันแรงงานแบบนี้วันหยุดนะครับ ครับ
คุณบุ๊คคุณดาว ก็มีรอยยิ้มมาให้คุณผู้ชม เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันหยุดมาแล้วครับ ถ้าบอกว่าช่วงนี้ผลไม้มีเยอะนะครับ มะนาวมะม่วง ค่ะ
สองอย่างนี้นะครับ ผมขอเลือกมะม่วงก็แล้วกันนะครับมะม่วงตอนนี้นะครับ ฮิตมากครับมะม่วงน้ำปลาหวาน ผู้ชายคนนี้ครับเขาจะพาไปกินมะม่วงน้ำปลาหวาน จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมเลยครับ นี่ครับมืออาชีพ
รถคันนี้หลังจากที่ลุยมานานต้องเช็คช่วงล่างเช็คลมเบรก
เรื่องแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมทุกครั้งที่มีการเดินทาง
ต้องตรวจสอบสภาพรถให้เสร็จสิ้น เอาเอาเอาที่รัก
สตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับพี่จะนับก่อนนะ
เอ้าหนึ่งสองสามสตาร์ท

มืดฟ้ามัวดินหมดแล้วฮัชเช่ไอ โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้วต้องตรวจสภาพอีกรอบ
หน้ามืดไปหมด

หาวิธีคลายร้อนกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
น้องหมาว่าการแช่น้ำแข็งเป็นวิธีการที่คลายร้อนได้ดีทีเดียว
ยืนยันว่าไม่ใช่ลูกเห็บแน่นอน

น้ำแข็งต้องใส่กระมังแบบนี้แหละครับ
ลอกเลียนแบบได้นะครับ
ไปครับไปครับเจ้านายครับผมขอไปด้วยครับ
ไปกับเจ้านายดีกว่า ขอไปทุกที่กับเจ้านายนะครับ
จะได้คลายร้อนลมจะได้พัดหน้า
มองคลื่นมองทะเลเจ้านายขับไปยาวไป
สุขกันเถอะเราเศร้ากันไปใหญ่แหม
ครอบครัวห้องของเราสบายเฉียบ

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป